หลังจากนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของสปลาว

เพื่อความสนใจของนักลงทุนกันบ้าง
และจะเป็นโอกาสให้กับนักลงทุนไทย

วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณชะดาพร
อุรัชชัดนะครับเป็นผู้จัดการสาขาธนาคาร
นครหลวงเวียงจันทร์ของธนาคารกรุงเทพนะครับวันนี้โฟนอินสดมาจากนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ
คุณชฎาพรสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ คุณชฎาพรครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีใหม่ของลาวคือท่านทองลุนนั้น
เข้ามาทำงานได้ประมาณนึงแล้วมีการปรับเปลี่ยนนโยบายอะไร
ในการนำพาคนลาวออกไปจากความยากจนหรือว่ามีการปรับนโยบายอย่างไร
เพื่อนักลงทุนให้เข้าไปลงทุนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นมีอะไรบ้างครับ
ก็ต้องเรียนว่าตั้งแต่ท่านดรทองลุนศรีสุฤทธิ์
เข้ามารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งสปปลาว
ท่านก็ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี
จนได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีขวัญใจประชาชนในปัจจุบันไปแล้วนะคะ
จากประสบการณ์ที่ท่านได้ร่วมรัฐบาลหลายสมัยแล้วก็ท่านเองก็
เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมานาน
ท่านได้วางนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นี้อย่างชัดเจนและก็โปร่งใส
จากเดิมที่สปลาวเคยเป็นประเทศที่ได้รับการพัฒนา
เน้นการพัฒนาจากการลงทุนในกิจการสัมปทานขนาดใหญ่
แล้วก็ต้องอาศัยเงินทุนจากต่างประเทศเข้ามาพัฒนาประเทศ
แต่ก็จะเห็นความแตกต่างเมื่อท่านนายกทองลุน
ได้วางนโยบายใหม่เข้ามาที่สปปลาวครั้งนี้จะเป็นการเน้น
การใช้ทรัพยากรภายในประเทศก็คือทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล
ครับซึ่งถ้ามองจากเดิมนะคะเวียงจันทร์จะเป็นเอ่อ
แหล่งที่มีความศรีวิลัยแล้วก็ถูกการพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีมีการสร้างพื้นที่เมืองใหม่
มีการสร้างแหล่งช้อปปิ้งหรือโรงหนังโรงแรมเป็นอย่างมาก อืม
แต่ในปัจจุบันนี้ท่านดรทองลุนได้วางแผนพัฒนาประเทศ
ในระยะเวลา ห้า ปี โดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นี้ไปจนถึง สองพันยี่สิบ
จะมุ่งเน้นให้ประชาชนหลุดพ้นจากความยากจน แล้วก็จะนำพาประเทศสปปลาว
ไปสู่การเป็นประเทศกำลังพัฒนา สิ่งที่ท่านมุ่งเน้นในเอ่อ
การพัฒนาประเทศครั้งนี้ก็จะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่เหมาะสม ครับ
ให้มีประชาชนมีความสุขและนโยบายการคุ้มครองการผลิต
เพื่อสร้างรายได้ให้กับรัฐบาล อันนี้เป็นสิ่งที่มีส่วนเอื้อประโยชน์ให้กับ
นักลงทุนไทยได้เป็นอย่างดีนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างมีโครงการไหนน่าสนใจ
สำหรับนักลงทุนที่จะเข้าไปที่ลาวบ้างครับคุณชฎาพร
แผนพัฒนาในช่วงระยะห้าปีที่จะถึงนี้นะคะ
โดยรัฐบาลใหม่ตั้งใจไว้ว่าจะมีการขยายเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างน้อยปีละ เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
เพราะฉะนั้นเดิมจากเดิมที่ต้องบอกว่าทางลาวเองมีแผนพัฒนา
จะพัฒนาด้วยตัวเองด้วยก็คงเป็นไปได้ยาก
เพราะฉะนั้นนโยบายของรัฐบาลใหม่ชุดนี้ก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการร่วมลงทุนกับต่างชาติ
ปลายปีนี้ภายใน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะ
เราจะมีโครงการขนาดใหญ่จากการร่วมมือระหว่างสปปลาวและประเทศจีน
ก่อสร้างโครงการทางรถไฟ จากชายแดนจีนมาจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์
มูลค่าการก่อสร้างก็จะประมาณ เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ
ซึ่งถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นจริงภายในปลายปีนี้
ก็จะส่งผลให้กับประเทศลาวเป็นอย่างมาก
มีเงินสะพัดเข้ามาในประเทศเป็นการสร้างงานให้กับคนลาว
และที่สำคัญก็คืออาจจะมีเอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนไทย
ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของฝีมือในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประเทศ
แล้วก็อันต่อมาก็คืออาจจะมีการค้าชายแดนที่เกิดขึ้นอย่างมหาศาลภายในไวๆนี้ค่ะ

อุตสาหกรรมไหนของลาวที่เป็นโอกาสทองของนักธุรกิจไทย
ในการจะเข้าไปลงทุนที่ลาวหลังจากนี้
จุดไหนอุตสาหกรรมไหนน่าสนใจบ้างครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ลาวถือว่าเป็นฐานเดิม
นะคะเดิมลาวเป็นฐานการผลิตที่ดีให้กับ สินค้าที่ส่งไปขายทางแถบยุโรป
เพื่อสิทธิพิเศษทางด้านภาษี
ณ วันนี้ลาวมีแผนนโยบายมุ่งเน้นธุรกิจทางด้านการบริการ
วันนี้หากถ้านักธุรกิจไทยเข้ามาลงทุนในประเทศลาว
สินค้าของคนไทยที่ได้รับความนิยมในประเทศลาว

แล้วก็นโยบายของรัฐบาลใหม่ที่เน้น
ที่จะให้ความร่วมมือการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ
ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนไทยเป็นอย่างดีค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณชะดาพรมากนะครับ
ที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ